คุณผู้ชมตอนนี้ผ่านมาแล้วหกวันนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
กรณีที่นายซอวินเป็นชาวพม่าแล้วก็เป็นผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์
แหกคุกที่สพบางกล่ำจังหวัดสงขลา
นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในโรงพัก
ซึ่งสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
หนีไปแบบชิลแบบนี้แบบง่ายแบบนี้หกวันแล้วค่ะ
จนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มนายซอวิน
ผู้ต้องหารายนี้ได้นะคะทีนี้นี่ค่ะโฉมหน้าของนายซอวินนะ
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครเห็นเนี่ยก็แจ้งเบาะแสไปหน่อยนะคะ
เพราะว่าตำรวจในท้องที่บอกว่ามีการตั้งรางวัลนำจับด้วยนะคะ
ตั้งรางวัลนำจับ ห้าหมื่น บาทสำหรับคนที่แจ้งเบาะแส
จนนำไปสู่การจับกลุ่มนายซอวินดุได้เนี่ยนะคะ
ใครที่เห็นก็สามารถแจ้งไปได้นะที่หมายเลขโทรศัพท์
หรือหมายเลขโทรศัพท์ของสภ.บางกล่ำเขาฝากให้ด้วยนะคะ
ให้ไว้แบบนี้นะคุณผู้ชมจดไม่ทัน
ดูตามหน้าจอเลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์
ก็คือสายด่วนของตำรวจนะคะหรือสภ.บางกล่ำก็โทรไปได้ค่ะ
นะคะก็นี่ผ่านมาแล้วหกวันนะ
ยังไม่สามารถจับกลุ่มนายคนนี้ได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ